เจ้าหน้าที่ยังคงปิดประตูศาลาสุธรรมภาวนาที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของหลวงพ่อจรรย์ธีตธรรมโม
เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับให้ประชาชนได้เข้ามาส่งน้ำศพในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ
ขณะที่พุทธศาสนิกชนส่วนหนึ่งนะครับยังคงปฏิบัติธรรมตามปกติครับ
โดยคณะผู้ปฏิบัติธรรมจากโรงพยาบาลสิริราชนะครับเกือบสองร้อยคน

ตั้งแต่เช้ามืดร่วมกันเจริญภาวนาทำวัดเช้าตามปกติ
เป็นการปฏิบัติธรรมด้วยการบวชเนคขมมะนะครับ

ยังมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศ
ทั้งที่มาปฏิบัติธรรมก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
แล้วก็เพิ่งมาร่วมส่งน้ำศพหลวงพ่อจรรย์เมื่อวานนี้

ถือโอกาสปฏิบัติธรรมเพื่อถวายแด่หลวงพ่อจรรย์ด้วย
ซึ่งที่นี่ค่อนข้างเคร่งครัดเรื่องการถือศิลปฏิบัติธรรม
ทำให้หลายคนมีสติระลึกในกฎแห่งกรรม
ตามคำสอนของหลวงพ่อนะครับทำให้ฝ่ายในศิลธรรมมากขึ้น
จึงมีลูกศิษย์จำนวนมากครับ
ส่วนบรรยากาศโดยรอบวัดนะครับมีศิษยานุสิตเริ่มมาทำอาหาร
ตั้งโรงทานรอรับประชาชนที่จะมาร่วมงานจำนวนมากในวันนี้
ซึ่งจะประกอบอาหารตลอดทั้งวันครับรวมถึงเตรียมที่นั่งรับประทานอาหารให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
นอกจากนี้ก็ยังช่วยกันทำความสะอาดสถานที่ต่างๆนะครับโดยเฉพาะห้องน้ำให้มีความสะอาดและก็พร้อมที่จะรองรับประชาชนจำนวนมากนะครับ
และที่นี่ก็มักจะเห็นจิตอาสาช่วยงานกันตลอดเพราะฉะนั้นหากใครที่มาร่วมงานนอกจากจะช่วยกันรักษาความสะอาดของวัดแล้วนะครับ
ก็สามารถมาร่วมเป็นจิตอาสาไม่ว่าจะเป็นช่วยกันล้างห้องน้ำ
ล้างจานหรือว่าเก็บขยะก็ได้ครับ ส่วนบรรยากาศณขณะนี้นะครับ
ประตูทางเข้าสาราสุธรรมภาวนาด้านนอกนะครับ
เพื่อรอเข้าไปส่งน้ำศพหลวงพ่อจรรย์
ในเวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป

ก็จะเปิดให้ส่งน้ำไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
เพราะว่าจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงสงศพ

ในพระบรมราชานุเคราะห์เป็นคืนแรกรวมเจ็ดคืน
จากนั้นจะตั้งบำเพ็ญกุศลศพอีกหนึ่งร้อยวัน
ให้ประชาชนทั่วไปสามารถมาร่วมเป็นเจ้าภาพได้ครับ
สำหรับประชาชนที่จะมาร่วมงานนะครับ
แนะนำว่าถ้าเกิดว่าท่านนำรถยนต์มา
ก็สามารถจอดที่ลานจอดรถด้านนอกได้นะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าที่จอดรถนั้นอาจจะไม่เพียงพอ
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังจัดเตรียมสถานที่จอดรถเพิ่มเติมให้ประชาชนนะครับ
แต่ว่าแนะนำ ไม่ควรนำรถเข้ามาภายในวัดนะครับ
ว่าสถานที่คับแคบแล้วก็อาจจะทำให้การจราจรติดขัดด้วย

จะมีเวลาร่วมกันส่งน้ำศพหลวงพ่อจรรย์
ตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ

รายงานสดจากวัดอำภาวันจังหวัดสิงห์บุรีครับ